เรื่องของฟุตบอลหญิงเดินทางกลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ก็แน่นอนการประกาศยุติบทบาทการเป็นผู้จัดการทีมของมาดามแป้ง
มันก็อาจจะสั่นสะเทือนสำหรับนักฟุตบอลเหมือนกัน
แต่ทุกคนต้องเดินหน้าต่อไปยืนยันว่ารับใช้ทีมชาติต่อ
แต่ว่ามาดามแป้งเนี่ยฝากสารสำคัญนะครับถึงสมาคมกีฬาฟุตบอลด้วย
ก็คือแน่นอนเรื่องของการพัฒนาฟุตบอลหญิงไทยแบบจริงจัง
อันนี้น่าติดตามนะครับข่าวนี้เพราะว่า มาดามแป้งเนี่ย
อย่างที่เราทราบกันคือเธอได้รับกระแสความสนใจมากกว่าการไปบอลโลกครั้งที่แล้วนะ
สื่อต่างชาติตามติดตามสัมภาษณ์เธอเยอะขึ้นกว่าครั้งก่อน
ที่คือต่างชาติเห็นแล้วก็ทึ่งแล้วก็ยอมรับในความสามารถของเธอ
โดยเฉพาะประตูที่กาญจนาสังเงินทำได้นะครับ
แค่ประตูเดียวในโทรเมนต์นี้ของทีมชาติไทยแล้ว
มาดามแป้งเนี่ยร้องไห้น้ำตาไหลด้วยความดีใจ
เล่นประเด็นนี้จนเป็นที่มาของการรู้จักเธอ
แต่น่าเสียดายนะครับที่เธอนั้นประกาศยุติบทบาท
หลังจากจบเกมสุดท้ายที่แพ้ให้กับทางชิลีไปนะครับ
แน่นอนครับการยิงสวีเดนได้เนี่ยมันก็เป็นประตูที่ปลดล็อก
แต่เราไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้
พัฒนาไปมากกว่ายุคที่เธอทำ
คือพัฒนาทั้งระบบให้มันให้มันจริงจังนะครับ
หลังจากที่เธอทำให้เห็นแล้วว่าเธอพาไปบอลโลกรอบสุดท้ายได้ถึงสองสมัยติด
หลังจากนี้เธออยากให้ดีกว่านี้อยากให้ไปอีก
แล้วไปเนี่ยต้องเข้ารอบให้ได้ด้วยครับ ครับ
แต่ก็แป้งก็หวังว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ย
ผู้ใหญ่ในประเทศ รัฐบาล สมาคมฟุตบอล
รวมทั้งภาคเอกชนอื่นๆเนี่ยก็คงจะเห็น
ความสำคัญของฟุตบอลไทยมากขึ้นเพราะจ
จริงแล้วเราก็เป็น ฟุตบอลหญิงที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศ

คือถ้าให้เดานะคำพูดของมาดามแป้งที่ออกมาเป็นแบบนี้เนี่ย
สิ่งหนึ่งที่อยากจะเห็นจริงจากทางสมาคมก็คือเรื่องของ

ที่จะทำออกมาให้จริงจังเพื่อพัฒนาทีมชาติไปด้วยในตัว
ครับอันนั้นก็เป็นระบบหลักที่ควรจะต้องมีมาตั้งนานแล้ว
แต่ว่าเราก็มีในช่วงหลังในยุคของมาดามแป้งนี่แหละ
แต่ว่ามันอาจจะไม่ต่อเนื่องแล้วก็ระยะเวลาการแข่งขันมันไม่มากพอ
ส่วนนักเตะแกนหลักนะครับทั้งโดนภาษีตลาซึ่งปัจจุบันเนี่ยสามสิบสามแล้ว
รวมถึงสุนิสาสร้างไทยส่งนี้ก็สามสิบเอ็ดปีแล้วนะครับ
ก็มีกระแสข่าวว่าทั้งสองคนอาจจะเลิกเล่นทีมชาติหลังจากที่จบฟุตบอลโลกนะครับ

พออำลาทีมไปก็คิดว่าตัวหลักหลายคนที่เกิดมายุคนี้เนี่ย
จะเลิกเล่นไปด้วยแต่เธอบอกแล้วนะครับว่า
ยังอยากจะรับใช้ทีมชาบาแก้วต่อ
โดยหวังจะปิดฉากในซีเกมที่ฟิลิปปินส์ช่วงปลายปีนี้ครับ
ที่ฟิลิปปินส์เหมือนกัน เสียใจมากค่ะที่ผู้หญิงสองคนนี้แบบออกจากฟุตบอลเนี้ยค่ะคือเราผูกพันกันมานานแล้วก็ในอนาคตเนี่ยสำหรับแนนก็ คิดว่าไม่ได้คิดที่จะเลิกเล่นค่ะแต่ว่าเรามี เป้าหมายคือสามทัวร์นาเมนต์เลยปีนี้ก็คือบอลโลกแล้วก็ อาเซียนแล้วก็ซีเกมค่ะก็เหมือนกันกับพี่แอนที่พี่แอนบอกค่ะเริ่มที่ฟิลิปปินส์เหมือนกันก็อยากจบที่ฟิลิปปินส์ค่ะ
ไปดูความเคลื่อนไหวของทางสมาคมบ้างนะครับนายพาทิตสุภพงศ์รองเลขาธิการฝ่ายต่างประเทศ
ของฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยเลยนะครับ
ที่คอยวางรากฐานและสร้างประวัติศาสตร์ให้กับฟุตบอลหญิง มาเนี่ย
ก็ร่วมแล้ว สิบสอง ปี แล้วก็พาฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยไป
ฟุตบอลโลกมาได้ถึงสองสมัยก็ถือว่ามันมีผลกระทบอย่างเลี่ยงไม่ได้ล่ะ
ก็โค้ชหนึ่งเองเนี่ยก็เคยทำหน้าที่อย่างเต็มที่
แล้วก็สามารถพาทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยครับคว้าแชมป์อาเซียน
แล้วก็ได้อันดับสี่ของเอเชียและพาทีมผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกสองสมัย
ติดต่อกันกับรอบสุดท้ายถือว่าเป็นผลงานที่น่ายกย่องครับ
ซึ่งทางสมาคมเองก็ตัดสินใจว่าเตรียมที่จะ เดินหน้าต่อ
แล้วก็ต้องทำทีมให้พร้อมที่สุดกับการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนและซีเกมต่อไปครับ